หรือว่าคุณมันดาหรือว่าคุณมัมตัวจริงเสียงจริงกันบ้างดีกว่า
คนเป็นแม่เนี่ยนะจะไม่ยอมให้เธอลำบาก
เธอที่ว่าก็คือสามีและลูกเหมือนกับแม่คนนี้คุณผู้ชมค่ะ

ชื่อว่าเป็นตัวแม่สายเปย์เน็ตไอดอลอย่างปุ้มปุ้ยพันธิพา
มีหรือคะจะยอมให้ผู้ต้องลำบาก
ผู้ชายฉันต้องสบายถึงฉันจะต้องเหนื่อยกายก็ยินยอม
แม่ผู้ชายขับรถสปอร์ตตัวฉันไม่อิดออดขับคันนี้ก็ได้
โห แม่ปุ้ยทั้งลูกทั้งสาต่างพากันอึ้งไปเลยสิคะเออ
เมื่อแม่ปุ้ยที่โชว์สเกลเด็กแว้นแสนล้ำ
ด้วยการขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างไปเลยสิคะซิส
เอาสิวิถีตัวแม่ที่พร้อมจะดูแลคุณลูกและคุณสามี

จริง
เจ๊าะแจ๊ะริมจอ
แง่นแง่นแง่นแง่นแง่นไปเลย เป็นเด็กแว้นก็ต้องทำ
ปุ้ยเนี่ยคือเป็นสก๊อยอีกี้อันดับหนึ่งเลยนะ
ยืนหนึ่งมาเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
น่ารักจริงนะคะหลากหลายกิจกรรมแล้วก็มีหลาย part กันนะบ้านนี้นะ